ก็คือผู้ต้องหาที่ซื้อบริการเด็กในคดีค้ามนุษย์เนี่ยนะคะ
เข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรสุพรรณบุรีแล้ว
หลังจากที่สารได้ออกหมายจับเมื่อวานนี้ค่ะ
เราไปติดตามรายงานจากคุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีในอำเภอด่านช้าง
ก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีได้ออกหมายจับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพด่านช้างได้นำตัวนายอนุชาติหงทองอายุห้าสิบสองปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสุพรรณบุรีไปสอบสวนที่กองกำกับการสืบสวนจังหวัดสุพรรณบุรี
โดยนายอนุชาตินะคะเป็นผู้ซื้อบริการเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีในอำเภอด่านช้าง
ถูกศาลจังหวัดสุพรรณบุรีออกหมายจับในข้อหากระทำชำราวเด็กหญิงอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาตนโดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
พาบุคคลอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปกระทำการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม
ตำรวจได้ไปติดตามจับกลุ่มที่บ้านพักของผู้ต้องหานะคะหลังจากที่ศาลได้ออกหมายจับ
แต่หลังทราบว่าถูกออกหมายจับนายอนุชาติผู้ต้องหาได้หลบหนี
ก่อนจะติดต่อขอเข้ามอบตัวกับพลตำรวจตรีสุคุณพรมมายน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
โดยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัว
มาจากสถานที่แห่งหนึ่งที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เพื่อมาส่งตัวที่กองกำกับการสืบสวนจังหวัดสุพรรณ
โดยมีพันตำรวจเอกเกรียงไกรวุฒิพาณิชย์นะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
และพันตำรวจเอกมานะกลีบสัตบุตรรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคมค่ะ
และชุดสืบสวนจากกองกำกับการห้าและพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูทรเมืองสุพรรณบุรี
ร่วมสอบปากคำพร้อมทนายของผู้ต้องหาโดยพลตำรวจเอกมานะนะคะก็เปิดเผยเบื้องต้นว่า
ผู้ต้องหาปฏิเสธและขอให้การชั้นศาลเท่านั้นแต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีค่ะ
ที่ว่าให้การปฏิเสธเนี่ยคือเขาติดต่อกับน้องยังไงอะคะที่ที่น้องมาขายบริการให้อะ ก็เขา
ขอที่จะไปให้รายละเอียดบนชั้นศาลนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ของที่ทางผู้ต้องหาเขาให้นะฮะ
แต่ในรายละเอียดที่เราได้ข้อมูลจากทาง พยานบุคคลอื่นรวมทั้งพยานผู้เสียหายเนี่ย

ถ้ามีมูลความผิดไปเกี่ยวข้อง

บ่งชี้ว่ามีผู้ต้องหาอื่น

เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขัง
ไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองสุพรรณบุรี

ที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีในช่วงเช้าวันนี้
เพื่อนำไปฝากค้างที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีต่อไป
สำหรับคดีรุมโทรมและคดีค้ามนุษย์เด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ที่เกิดขึ้นในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
มีผู้เกี่ยวข้องการกระทำผิดทั้งหมดแปดคนค่ะ

ผู้ต้องหาคือนายประมวลขันซาทะอายุยี่สิบสามปี

คือผู้ต้องหาที่ร่วมรุมโทรมภายในร้านเกม
นายธนวัฒน์กำแหงคุมพลอายุยี่สิบเอ็ดปี
นายสุนัยบุญแป้นอายุยี่สิบเอ็ดปี
และผู้ต้องหาที่ร่วมรุมสมในป่าละเมาะริมหาดทรายขาว
เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีสองคน
และคดีค้ามนุษย์อีกสองคนค่ะ
คือนางสาวประวีสุดาขันสาธาอายุสิบเก้าปี
และนายธนพัฒน์แสนคำหรือเจ๊บีมอายุสามสิบปี
และคดีซื้อบริการทางเพศเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าปีนะคะ
คือนายอนุชาติหงทองอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งนายอนุชาติก็ถือเป็นผู้ต้องหาคนสุดท้าย
ถูกออกหมายจับและจับกลุ่มได้ในคดีนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับ หลังจากที่ตำรวจนะคะได้มีการสอบปากคำผู้ต้องหา

ก็มีการนำตัวมาควบคุมไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมือง

แล้วก็ในช่วงเช้าก็จะนำตัวไปฝากขัง
โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการดูแลผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิดค่ะ

ดารินหอวัฒนกุลทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

มีทั้งคนที่ทำอนาจารย์พรากผู้เยาว์

แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มการค้ามนุษย์
ค้ามนุษย์ปคมเขาดูแลอยู่

แล้วก็คนที่ทำอนาจารย์รุมโทรมเนี่ย
ทางตำรวจสุพรรณเขาดูแลอยู่นะครับ
ซึ่งก็เป็นรายงานแล้วครับว่านายอนุชาติเองนะครับถือว่า
ผู้กว้างขวางแล้วก็มีฐานะดีที่อำเภอ
หนองย่าใส่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
ก็เปิดแปรรูปไม้นะครับ

ในช่วงก่อนสงกรานแล้วก็ช่วงสงกรานเนี่ย
ปรากฏว่าพอออกจากบ้านไปเมื่อคืนน่าจะโดนกดดันอย่างหนัก
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปคุมอยู่ที่บ้านเลยซึ่งเป็นโรงไม้

ตอนนี้ต้องรอต่อเพราะว่าทนายสงการบอกแบบนี้
ยังมีเจ๊ใหญ่และมีคนคุมเจ๊ใหญ่อีก๓๔คน